มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขี่รถจักรยานยนต์ข้ามสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
แต่ขี่แบบนี้สายไปสายมานะครับ
แล้วไปชนเอาสะพานลอยจังเบอร์เรอเลยครับ

คุณวรพร ชนแรงนะ ค่ะ
แล้วตีรังกาม้วนหน้าไปตั้งหลายรอบเนี่ย

เอามาโพสต์เตือนภัยเอาไว้ ระบุข้อความบอกว่า ทำอะไรอยู่
อุบัติเหตุตีนสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ฝั่งทนคนเจ็บรู้สึกตัวกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลครับ
เห็นไหมครับสายไปแล้วจากเลนหนึ่งไปเลนสองแล้วอุ้ยเกือบ
จะเบียด เจ้าของคลิปอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้

แล้วเขาก็ขี่จักรยานยนต์ตามหลังมาเห็นว่าแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วนี่แหละครับจนกระทั่งมาเสยเอาทางเท้านะครับที่มีสะพานลอยอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าของคลิปลงไปช่วยเรียกกู้ภัยนะครับแล้วก็ยังมีพลเมืองดีอีกหลายคนเนี่ยนะฮะ มาช่วยตอนแรกเห็นแบบนี้ตกใจนะดูดิ นิ่งอะ นิ่งไปพักหนึ่งเลย
ชาวโซเชียลมีเดียเข้ามาเห็นคลิปนี้ตั้งคำถามว่าเมาเปล่าพี่แบบนี้เมาไหม นะครับถึงควบคุมรถไม่ได้ขนาดนี้
เพราะดีนะครับที่ไม่ไปชนใครเพราะว่าอาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วยอย่างไรก็ตามที่เขานิ่งแต่ว่าไม่เป็นอะไรมากเพราะอะไรไหมฮะ
เขาสวมหมวกกันน็อกครับสวมหมวกกันน็อกไม่อย่างนั้นแล้วก็แม่อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นก็ได้นะครับ